ท่านผู้ชมครับคดีนี้ก็ทำแผนเหมือนกันนะครับ
วันนี้นะครับคดีที่นายคำนึงเจริญรัฐนะฮะ
ผู้ชายวัยสี่สิบกว่านะครับที่ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพไปทิ้งอยู่แถวนครสวรรค์
แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านภรรยาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้ลักษณะก็คือเหมือนกับ แฟนเก่ากับแฟนใหม่มาเจอกัน
แล้วก็หึงหวงกันที่บ้านฝ่ายหญิงอะนะ ก็เลยทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วเอาศพไปทิ้งนู่นนะฮะในพื้นที่หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ผู้ต้องหาในคดีนี้มีสี่คนครับวันนี้ตำรวจคุมตัวไปนะครับ
มีนายสุเทพมาลัยกุลชื่อเล่นชื่อจวบนี่อายุหกสิบกว่าแล้วนะ
เขามีฉายาด้วยจวบร้อยศพจวดชนแดนนะฮะคนนี้ครับ
เคยมีคดีฆ่าคนตายแบบมากมายหลายคดีอะ ใช่ค่ะ
คือล่าสุดเพิ่งพ้นโทษมาไม่กี่ปีนะฮะนี่ฮะไปฆ่าคนตายอีกแล้วนะครับ
มีนายระพีพัฒน์มาลัยกุลหรือไนโก้มีนายสมศักดิ์ปันทวายหรือในกัน
แล้วก็นายสายชนมาลัยกุล ลูกชายของในจวบนะฮะ
ทั้งหมดก็เป็นเครือญาติกันด้วยนะครับนอกจากในจวบหรือว่านายสุเทพ
กับนายสายชนจะเป็นพ่อลูกกันวันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คดีร่วมกันฆ่านายคำนึงเจริญรัฐ นี่เป็นจุดแรกนะครับจุดแรก ที่บ้านในหมู่สาม
ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์บ้านหลังเกิดเหตุเลยนะครับ
บ้านของนางไพรินแฟนไทยสงฆ์ที่เป็น ภรรยาของนายคำนึงนะครับ
แล้วก่อนหน้านี้นะฮะในอดีตก็เคยคบหา อยู่กินกับในจวบคนนี้นี่แหละนะครับ
ตำรวจพาในจวบไปชี้จุดตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ
ที่บอกว่านั่งคุยกับนางเสงที่เป็นแม่ยายของผู้ตายอยู่นะนางเสงเป็นแม่นางไพรินนะครับ
จากนั้นนะครับ นายคำนึงเนี่ยได้เอาฟืนที่ใช้ติดไฟมาตีเข้าที่แขนของเขา
แล้วก็เกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้นก่อนจะเกิดการตะลุมบอลกัน
ระหว่างการทำแผนนะครับนายจวบก็ได้กล่าวขอโทษแม่ยายของผู้ตาย
บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะเขามาทำผมก่อน
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยขอโทษด้วยกับครอบครัวผู้ตาย
เขาก็พูดลักษณะแบบนี้นะครับ อ้างว่านายคำนึงเนี่ยมาทำเขาก่อน
จากนั้นตำรวจ พาในจวบไปชี้จุด ที่บอกว่าหยิบเก้าอี้เนี่ย
เวียงใส่นายคำนึง จนศีรษะแตก นะฮะ
ซึ่งตอนที่ได้กล่าวขอโทษขอโทษอะไรไปเนี่ย

แล้วตอนที่ แม่แม่ผมผมขอโทษนะแม่นะที่ผมทำอะไรลงไปคือผมไม่ได้เจตนาและตั้งใจเลย
ผมเสียใจในการกระทำผมแล้วผมก็เสียใจในความสูญเสีย ในครอบครัวของแม่ ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ครับ จากนั้นจุดหนึ่งนะครับจุดที่สองนี่ไม่ห่างจากจุดแรกบ้านหลังเกิดเหตุมากนักนะครับ
เป็นจุดที่บอกว่าได้ล็อกคอนายคำนึงขึ้นรถยนต์ไป
แล้วก็ขับออกไปจากบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับ
ก็ถามในจวบนะ บอกว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าในจวบนี่เล่นของเหรอ
มีเครื่องลางของขลังเยอะหรือเปล่านะ เป็นเสือเป็นโจรเป็นมือปืนอะไรแบบนี้นะครับ
ถึงขั้นได้ฉายาว่าจวบร้อยศพก็มีนะครับ ในจวบบอกว่าเขาไม่เคยเล่นของนะ
ไม่มีศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรทั้งสิ้นนะเขาก็ได้ยกมือขอโทษชาวบ้านนะนะ
ที่มาก่อเหตุแบบนี้ให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ขึ้นรถตู้ของตำรวจสพหนองบัวออกไป
นี่ฮะมียกมือไหว้ขอโทษทิ้งท้ายด้วยสพหนองบัวนครสวรรค์เจ้าของคดีนะฮะ
เพราะเป็นจุดเจอศพแต่ต้องพามาทำแผนที่เพชรบูรณ์ก่อนเป็นจุดเริ่มต้นการก่อเหตุ
หลังจากนั้นพาผู้ต้องหาสี่คนไปชี้จุดที่สามนะครับ จุดที่ทำร้ายนายคำนึงแล้วเอาขึ้นรถไป
ที่ว่าอุ้มขึ้นรถไปเนี่ยเขาตายแล้วนะก็เป็นจุดที่เอาศพนายคำนึงนะฮะอุ้มลงมาจากรถนะครับ
ตอนนั้นใช้รถเป็นรถเก่งนะฮะแล้วก็มาที่พื้นที่หมู่สามตะบนสระแก้วอำเภอบึงสามพันเพชรบูรณ์
เป็นเส้นทางคดเคี้ยวนะติดภูเขา ในจวบหรือว่านายสุเทพเนี่ยก็โทรให้นายสายชนที่เป็นลูกชายเนี่ย
เอารถกระบะมารับศพอีกทีนึงนะครับก็มีนายคำนึงที่เอาศพขึ้นรถไปนะครับ
แล้วก็มีในกันขับรถกระบะมาแล้วช่วยกันย้ายศพนะย้ายศพนายคำนึงที่อยู่ในกระสอบปุ๋ยเนี่ย
ใส่ท้ายรถกระบะ เมื่อสักครู่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดที่จับภาพเอาไว้ได้ ค่ะ
จุดที่สี่นะครับเป็นจุดที่ในกันนำรถกระบะไปจอดเติมน้ำมันด้วยนะ
จอดเติมน้ำมันนะครับที่หมู่สิบบ้านซับบอนตะบนกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งก็มีศพนายคำนึงอยู่ในกระสอบอยู่ท้ายรถ นะฮะ แล้วก็ขับรถกระบะเนี่ย
ในกันเนี่ยมาจอดเติมน้ำมันก่อนนะแล้วถึงขับรถกระบะเนี่ยขึ้นไปรับศพนายคำนึง
แล้วก็ร่วมกันอุ้มศพนายคำนึงขึ้นท้ายรถกระบะแล้วเอาศพไปทิ้งนู่นเลยครับ
จุดสุดท้ายนะครับเป็นบริเวณทุ่งนานะครับอยู่ที่ตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ละ
ตำรวจพาไปทำแผนนะครับ เป็นจุดที่เอาศพนายคำนึงนะครับ
ที่มัดมือมัดเท้าเอามือไพร่หลังใส่กระสอบนะฮะ
เป็นกระสอบปุ๋ยนะครับไปทิ้งที่กลางทุ่งนาในอำเภอหนองบัว
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยหลังจากทำแผนเสร็จ นำกลับไปคุมตัวไว้ก่อนที่สภ.หนองบัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาตัวส่งฟ้องศาลนะครับทั้งหมดสี่คนนะครับถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เรื่องตอนทำร้ายกันตอนฆ่ากัน
ผมก็ขับรถมารับ บางคนก็บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ได้ทำร้ายแต่ในจวบเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาทำร้าย
เขาทำร้ายแน่นะฮะระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับก็มีคนที่มาดูเหตุการณ์นะครับ
บางคนก็บอกโอ้ตายแล้วลุงจวบอายุหกสิบกว่าแล้วอะ ไม่น่าทำแบบนี้เลยเนี่ยยังมาฆ่าคนตายอีก
บางคนก็บอกโล่งใจจับได้สักทีคนร้ายแบบนี้นะก่อเหตุเยอะขนาดนี้
ก็เสียใจอยู่แต่ว่ามันญาติเขาดอกแต่ค่ะเสียใจ เขาถูกจับไปแล้วเขาถูกจับไปแล้วเราสบายใจขึ้น ตอนเมื่อกี้ตอนเห็น สบายใจค่ะ
คนสูงอายุแล้วมันบอกว่าสี่เฮ็ดทั้งสี่ดอก
ได้ตั้งใจดอก เขาบ่รู้น้ำเขาเนาะ ใจสบายใจแล้วค่ะ แต่แต่ก็สบายใจขึ้น
นางไพรินภรรยาของนายคำนึงนะฮะ นายคำนึงผู้ตายนะครับ
วันนี้ไม่ได้มาดูเรื่องการทำแผนนะครับ ไม่ได้มาดูตอนทำแผนนะ
แต่ว่าก็มีภาพตอนที่กลับมาที่บ้านแล้วนะครับนางไพรินบอกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยัน
ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอก็อยู่ด้วยนะ นายคำนึงสามีเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ
แล้วก็มีการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้นนะครับก็ฝากไปถึงครอบครัวของนายคำนึงโดยเฉพาะน้องสาวแล้วก็หลานชายนะครับ
ขอให้มาขอขมาแม่ของเธอด้วยที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ได้ไปต่อว่าด่าทอ ทั้งเธอแล้วก็แม่ว่าสมรู้ร่วมคิดกับพวกในจวบ มาฆ่านายคำนึงที่เป็นสามีตัวเองนะครับ
ขอให้มาดูที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ มาดูชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวทางนี้บ้างแล้วจะรู้ความจริงว่าเป็นยังไง
ที่จะฆ่าผัวเนี่ยคือคำพูดเนี่ยขอให้คุณกลับมาที่เพชรบูรณ์หน่อยนะ
เรื่องนี้หนูไม่ยอมทำให้ฉันตกประเด็นน้องชายฉันก็ด่าฉัน
คือหนูบ่รู้หรือยังอะเขาจะเป็นเสือเป็นยังก็แล้วแต่เขา
คนบ้านนอกกับมึงบ่เรามึงสิมีเรื่องบ่
มึงห้ามจิตใจมึงบ่ได้อะ เราสู้ไปถามอยู่สุรินทร์น่ะน้องสู้เป็นยังไง
อยู่บ้านกูเป็นยังไงไปถามเบิงกูกินเหล่ากินยาเพราะว่าพวกมึงมาทำลายกู
กูว่าได้ทำลายบักสูเอาตรงนะอย่ามาหาว่าเรื่องชู้สาวนะ
คุณคำนึงน่ะ มาตีเขาก่อน จริงจริงให้สาบานให้ไตหาไตโหงเลย
จะบอกให้จริงจริง ลงมือตีเขาก่อนใช่ค่ะแล้วก็ตีหนูด้วยไง
โหพี่อย่าให้พูดเลยปลูกคนตายขึ้นมาพูดดีกว่า
ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่แล้วจะมาแบบฟังอย่างนี้
มันมันเป็นไปไม่ได้คนตายก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไปนะพี่
พี่เชื่อหนูไหมถ้าเกิดแม่หนูแจ้งความมัน
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่หนูชอบเงินเนอะประมาณนั้นอะ
ก็คงเอาเรื่องได้ตลอดอะ พ่อแม่หนูนอนหลับไหม
บางทีอยู่ในมุ้งถุยน้ำลายใส่หน้าหนูหมัดตี
ทุบตีตลอด แต่ฉันไม่เคยจะเอาเรื่องเขา
แล้วฉันไม่เคยโกรธแค้นสามีฉันเลย นี่นะคะ
คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางเสงลอยนิสัยเป็นแม่ยายของนายคำนึงผู้เสียชีวิต
ก็เล่าให้ฟังว่าไม่คิดเลยค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
รับว่าตลอดเวลาหลังจากที่ลูกเขยกลับมาอยู่กับลูกสาวอีกครั้ง
ยังไม่ถึงปีก็หึงหวง ทำร้ายถึงขั้นขู่ฆ่า
แม่บอกว่าแม่เป็นห่วงลูกสาวด้วยหัวอกคนเป็นแม่นะ
คือลูกสาวก็แยกทางกับลูกเขยไปแล้วรอบหนึ่ง
เพราะว่ามีคนมาชอบพอติดพันธุ์แต่ก็กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่
มาเป็นครอบครัวกันใหม่ก็คิดว่าลูกสาวแม่ไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นอีกแล้วนะ
ไม่ได้ไปยุ่งกับคนอื่นอีกแล้วแต่เหตุการณ์วันนั้นเนี่ย
บอกตามตรงก็คือนายสุเทพหรือในจวบ มาคุยเรื่องไร่มันสัมปะหลัง
ไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาว แต่ลูกเขยหึงหวงเพราะรู้มาว่าในจวบ กับภรรยาเนี่ย
เหมือนกับเคยคบหากันเป็นอดีตคนรักกันประกอบกับเมาด้วย
ก็เลยทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกัน แม่ก็พยายามจะห้ามแต่ก็สู้แรงไม่ไหว
แต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเลวร้ายถึงขั้นที่โอ้โหฆ่ากันตายแบบนี้
อันนี้คือแม่ยายนะคะก็คือเป็นแม่ของภรรยาเป็นแม่ยายของนายคำนึงผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็ย่ำแย่กันหมด
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เสียสามีไปแล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้อีก
เสงก็เลยบอกว่าพอลูกเขยเสียชีวิตไปเนี่ยค่ะมีคนฝันเห็นลูกเขยมายืนหน้าบ้าน ไม่ใส่เสื้อ
แต่งตัวเหมือนตอนที่พบเป็นศพอะค่ะมาบอกว่าหนาวหิวก็ทำบุญไปให้นะคะใส่บาทไปให้
จุดทูปบอกตลอดว่าให้ดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดี
ใจจริงอยากจะไปร่วมงานศพแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าไม่มีเงินมีทองในการเดินทางด้วย
โทรไปทางครอบครัวของลูกเขยเพื่อแสดงความเสียใจเรียบร้อยแล้ว
คนอื่นนะฝันเขาบอกว่า ผมหิวข้าวไปเอาเข้าฝันคนอื่นเสื้อผ้าก็ไม่ดุงไม่ได้ใส่หนาว
เพราะว่าตายเขาก็ไม่ได้ใส่ใช่ไหมนี่ก็สงสารเขาจ้ะนี่เขาไป
เขาฝันเกินว่าข้าวก็ไม่ได้กินอย่างนี้

คำนึงแม่ใส่บาทให้ถึงคำนึงนะ
ถึงพ่อถึงแม่ก็พูดทุกอย่างที่คำที่มันดีจ้ะ
จ้ะเขาตายไปแล้วเราไม่ใช่ว่าจะ
ไม่เอาเรื่องเพราะอโหสิกรรมให้กันจ้ะ
ตอนนี้แม่ก็ไม่มีเงินที่จะไปหาลูกเขย

ก็จะให้ลูกสาวทำบุญกันอยู่ที่นี่

ให้พระใส่ซองอะไรให้เขาส่งไปหาเขา
จ้ะให้เขาขึ้นสวรรค์ฉันว่าให้เขาเป็น

ไม่ได้มาอยู่ทุกข์ยากแบบนี้จ้ะ
เดี๋ยวก็ต้องฟังทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
คือวันนี้เนี่ยค่ะที่บ้านในพื้นที่หมู่๓
ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
บ้านที่ผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่เนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการเก็บข่าวเก็บของเก็บเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัว
นำไปเผาที่วัดใกล้บ้าน
วันนี้ตรงกับวันชาปนกิจศพนายคำนึงที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ
ครับก็คือไม่ได้ส่งไปให้กับทางญาติญาติของผู้ตายเขาที่สุรินทร์

ก็เลยเผาแถวเพชรบูรณ์ที่บ้านภรรยานะครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ครอบครัวของนายคำนึงนะครับได้เคลื่อนศพนายคำ
ไป ประกอบพิธีชาปนกิจ ที่วัดบ้านสร้างบกนะครับ
อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นี่ฮะ
ก็มีนางสุภาพรสุขรัฐเป็นอดีตภรรยามาร่วมงานกับลูกชาย
ลูกชายชื่อนายสมหมายลาทอง วันนี้บวชนะฮะบวชหน้าไฟให้กับพ่อนะฮะ
ก็เป็นการบวชหน้าไฟนะครับ ซึ่งทาง พระลูกชายก็ยังโศกเศร้าอยู่ครับ
บอกว่าก็เสียใจมากที่พ่อต้องมาจากไป อย่างกระทันหันแบบนี้
กับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วก็ถูกทิ้งอำพลางศพแบบนี้ด้วย
เราได้คุยกับนายอัครชัยนะครับเป็นหลานชายของนายคำนึงผู้ตายครับ
บอกว่า อยากให้ฆาตกรรวมทั้งนางไพรินภรรยาคนปัจจุบันของนายคำนึงเนี่ย
พูดความจริงพูดถึงสาเหตุแห่งการลงมือฆ่าน้าชายของเขา
หากคนที่เกี่ยวข้องพูดความจริงทั้งหมดเนี่ยก็เชื่อว่าน้าเนี่ยถึงจะนอนตายตาหลับ
ความจริงอยู่วันนี้พี่ก็อยากให้เราแสดงความจริงออกมา ให้ความจริงกับนักข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ต้องโกหกโน่นนี่นั่นนะครับ เอาความจริงมาพูดให้เขา เขาจะได้ปิดเรื่องพวกนี้แล้วก็แฟน
ไม่ต้องห่วงอะไรหลับไปสู่สุขติที่สบาย
อดีตภรรยาของนายคำนึงบอกกับเราว่าก็เสียใจนะครับที่อดีตสามีเสียชีวิตลักษณะแบบนี้นะครับ
เมื่อตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วก็สบายใจขึ้น
ตอนที่เขาเคยใช้ชีวิตกับนายคำนึงเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในบ้านของภรรยาคนปัจจุบันของนายคำหนึ่ง ค่ะ
แล้วทำไมถึงปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้
ถึงขั้นแบบที่ว่าทะเลาะกันจนฆ่ากันตายแล้วก็อุ้มศพออกไปจากบ้าน
เป็นหยังคือได้ผู้หญิงคนนี้คือได้มาปล่อยให้ฆ่าผัวตัวเอง จักจะว่าจังไดเนาะ
อยู่กันแต่ก่อนก็ยังบ่ขนาดนี้ แต่ว่าไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้มันคือใจดำแต่
ปล่อยเขาเอาผัวตัวเองไปขา แล้วก็ว่าบ่หูบ่เห็น
มันว่ามันบ่หูเห็นมันบ่หูเห็นยังไง มันอยู่กันกินเหล้ากันแท้
เป็นหยังจะบ่เห็น คนมันจะเว้าในกระเว้าใดเนาะ
ไม่อยากให้ปล่อยเลยแหละถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ตายเหมือนเขานั่นแหละ
ก็จะว่าจังใดเนาะเสียใจกันจ้ะ
แต่ว่านางไพรินภรรยาของนายคำนึงผู้ตายเขาก็พูดผ่านผู้สื่อข่าวของเราแล้ว ใช่ค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ก็มีความคืบหน้านะคะ